สุดท้ายเนี่ยมีคนเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นเพื่อนกันนะฮะเพื่อนกัน

กระเจิง วิ่งหนีกันกระเจิงเลยนะฮะ
ผมกำลังโทรไปหาผู้ใหญ่ เสื้อดำนะ
นี่เป็นความชุลมุนวุ่นวาย
เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

เอาปืนเนี่ยจะไปยิงเขาแต่กระสุนมันด้าน

โดนที่ศีรษะเลย บาดเจ็บหนักเลยนะฮะทุกผู้ชมครับ
นี่ คนเจ็บชื่อนายทงชัยน้อยทองอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นร้านขายของชำในหมู่บ้านกระดึงทองนะครับตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยคือนายธนาพราวแดงนะครับอายุสี่สิบคนหมู่บ้านเดียวกัน
ใช้มีดพระฟันเข้าศีรษะนายทงชัยจนแผลชะกันนะฮะ
นี่เป็นช่วงนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับนี่คือภรรยาของคนเจ็บภรรยาของนายทงชัย
นี่ก็ขึ้นรถไปด้วยไปดูแลสามีด้วยความเป็นห่วง
ส่วนคนทำร้ายเขาคือนายธนาหลังก่อเหตุหลบหนีไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ผมกำลังจะกลับบ้าน จะจะกลับบ้านแล้วเขาทำ จะให้ได้พยายามฆ่าเลย คือยืนยันเอาเรื่องถึงที่สุดเลยนะ เอาถึงที่สุดไม่ยอม คือเรา ทำกันขนาดเนี้ย เราก็มาของเราดีๆไม่ได้ไปหาเรื่องไม่ได้ไป
ส่วนปมเหตุเนี่ยทราบว่าทั้งคู่ ทะเลาะวิวาดกันเนี่ยนะฮะแล้วนายทงชัยเนี่ยเขาโมโห
เขาก็ใช้ปืนพกเนี่ยหยิบมาเพื่อจ่อจะยิงนายธนา
แต่ปืนมันด้านยิงไม่ออกนายธนาก็เลยคว้าปืนมาแล้วก็ใช้มีดพระเนี่ย
ฟันใส่เขาที่หัว ภรรยาของคนเจ็บบอกว่าสามีกับผู้ก่อเหตุเคยทะเลาะกันมาก่อน
วันเกิดเหตุตัวเธอกับสามีขี่จักรยานยนต์จะไปทำธุระในหมู่บ้าน
ระหว่างทางเจอนายธนานายธนาก็มาหาเรื่องสามี
สามีเลยจอดรถแล้วถามว่ามีอะไร ก็ทะเลาะกันอีก
อยู่อยู่นายธนาใช้มีดเนี่ยมาฟันใส่ส่วนที่ว่าสามีพกปืนเนี่ย
ปืนนั้นสามีกำลังจะไปฝากกับพี่ชายไม่ได้ตั้งใจจะพกมาก่อเหตุ
แล้วอาวุธปืนอะคือ จะเอามาให้พี่ชายเก็บ
ก็คือว่าจะไม่ยุ่งไม่อะไรแล้ว พี่ใครใครเป็นคนถือมา
ก็เหน็บกางเกงมา ไม่ได้ไม่ได้จะยิงไม่ได้จะอะไร
คือคนเจ็บเหน็บเหน็บเหน็บใส่เกงมาถ้าเกิดว่าจะยิง
ก็คือตอนที่เขาถือมีดแฟนหนูก็เห็นทำไมแฟนหนูถึงไม่ยิงเขาล่ะ
ถ้าอยากจะมีเรื่องทำไมถึงไม่เอาปืนยิง อืม
แล้วทำไมมันถึงได้เอาปืนไปให้คนอื่นแย่งปืน
ถ้าเกิดเราต้องตั้งใจคนที่มีปืนต้องได้เปรียบถูกไหม
ยิงได้ยิงได้เลยถ้าเขาตั้งใจจะยิง
แต่คนที่เอามีดมาแย่งเอามีดเอาปืนแล้ววิ่งออกไปให้พี่น้องตัวเองเก็บ อืม
คือขอความเป็นธรรม ใช่แล้วเขาเคยขู่ฆ่าพวกหนูมาแล้ว
หนูลงบันทึกประจำวันไว้แล้วด้วย ผมว่าจะกลับบ้าน จะกลับ
บ้านแล้วเขาทำไงพี่ มันขี่มาก็จะฟัน
แล้วแล้วอาวุธปืนนะครับ
พี่ขี่รถผ่านเขาก็ฟันพี่เลยเหรอ?
คือแล้วมีเรื่องกันมานานยัง
นี่ทงชัยคนเจ็บกับภรรยา บอกผมไม่ได้ไปหาเรื่องเขานะเขามาดักผมก่อน ค่ะ
จะฟันผมก่อนก็เอาปืนที่จะไปคืนพี่ชายเนี่ยก็ต้องเอามาเพื่อจะป้องกันตัว
สุดท้ายเนี่ยถูกฟัน ท่านผู้ชมครับนายธนานี่ฮะ อันนี้เป็นช่วงชุลมุนวุ่นวายนะครับ
นายธนาเนี่ยหลังจากที่ฟันเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วหลบหนีไปนะครับหนีไปคืนนึง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะนี่วันนี้มามอบตัวแล้วนะครับบอกมาขอต่อสู้คดี
แล้วขอเล่าในมุมตัวของเขาเอง ธนาเนี่ยบอกว่า คือเรื่องเนี่ยมันคนละเรื่องกับที่ฝั่งคนเจ็บบอกเลย
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุตัวเขาเดินกลับจากสวนกำลังจะกลับบ้านมาถึงสี่แยกในหมู่บ้าน
ทงชัยเนี่ยขี่รถมาแล้วมาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่เขา
เขาก็เลยตะโกนถามไปว่ามีอะไร จากนั้นธงชัยเนี่ย ขี่รถแล้วย้อนกลับมาแล้วมาโต้เถียงกัน
ตอนนั้นนายธนายืนยันว่าเห็นนายทงชัยเนี่ยชักปืนออกมาก่อน
ถึงขั้นเอามาจอดที่หน้าเขาแล้วเหนียวไกลยิงด้วยแต่กระสุนมันด้าน

ครับก็แย่งปืนก็กอดสู้กันแย่งปืนอยู่ อืม คือผมก็
มันกดปืนแล้วแต่ คือมันยิงไม่แตก
แต่ผมก็จับแย่งปืนหักปืนออกจากมือมัน

คว้าปืนก่อน นี่ฮะ

ทุกผู้ชมครับวันนี้ธนาเนี่ยไปพบพนักงานสอบสวนสพบ้านด่านนะฮะ
ไปรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยเรื่องการทำร้ายร่างกาย
ก็ได้รับการประกันตัวออกไปนะครับ
เจ้าตัวเขาบอกเขาเชื่อว่าที่ปืนไม่ลั่นตอนยิงใส่เขาเนี่ย
บารมีของหลวงปู่เหลืองวัดกระดึงทองที่คล้องคออยู่นี่นะฮะ
ส่วนคนเจ็บตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ตำรวจบอกว่าทางคดีเนี่ยเดี๋ยวรอสอบปากคำเพิ่มเติมแต่ละฝ่าย
และจะต้องสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วย